อีกเหตุผู้หญิงซึ่งเป็นเจ้าของรถยนต์คันสีดำ
งงครับเพราะว่ามีเด็กปั๊มน้ำมัน
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามเธอมาแล้วมาจอดขวางหน้ารถของเธอ
และพยายามที่จะเปิดประตูและเคาะกระจกให้เธอออกมาจากรถให้ได้

เดี๋ยวเล่าให้ฟังให้คุณผู้ชมดูคลิปกันก่อนนะครับ

เรากลัวไงเราเดียว
พี่พี่เป็นผู้ชายหนูเป็นผู้หญิงขับรถคนเดียวอะ
ไปดูกล้องก็ได้ค่ะเมื่อกี้อะหนูไปกดตังค์ ไม่เป็นไรหรอกครับไม่เป็นไร ขอโทษแต่ผมจำหนาเจได้ครับแต่ว่าเจบอกว่าเจ
เติมวันไหนเติมวันไหนคะ เมื่อกี้หนู
กดตังค์ค่ะพี่หนูไม่ได้เติมน้ำมัน เออพี่เขาเขารถอยู่เนี่ย พี่

ผู้หญิงเจ้าของรถขับรถมาคน
เดียวนะก็งงว่าเด็กปั๊มวิ่งตามมา
แล้วก็ขวางหน้ารถแบบนี้แล้วพยายามจะทุบรถ
ผู้หญิงในรถบอกว่าทุบทำไมทุบทำไม
แต่เด็กปั๊มเขาบอกเขามีเหตุผลว่ามาตาม
เพราะคุณเพิ่งเติมน้ำมันมาแล้วคุณชักดาบ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดยะโสธรนะครับ
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์อย่างที่เห็นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะ
สุดท้ายชาวบ้านก็ต้องออกมาพูดช่วยพูดช่วยถาม

และให้เด็กปั๊มกลับไปดูกล้องในปั๊มซิ
จับภาพว่ารถคันนี้เขาชักดาบแล้วก็ไม่จ่ายเงินหรือเปล่า
หลังจากที่เติมน้ำมันหรือไม่นะฮะปรากฏว่าคุณ
พอไปดูกล้องวงจรปิดผิดคันจริง
ผิดคันนะฮะไม่ใช่คันสีดำคันนี้นะฮะ
ไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนขับไปเติมน้ำมันนะครับ
เด็กปั๊มก็ต้องยกมือไหว้ขอโทษนะฮะ
แต่ว่าหญิงคนขับรถบอกว่าเรื่องยังไม่จบเท่านี้นะ

ก็จะไปเจรจาค่าเสียหายกับเจ้าของปั๊มด้วย
หากตกลงไม่ได้จะแจ้งความดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ

ถนนอรุณประเสริฐตำบลตาดทองอำเภอเมืองนะครับ

เล่าให้ฟังบอกว่าเด็กปั๊มมายืนขวางรถสีดำคันนี้

เรียกให้หญิงคนขับรถลงมาเคลียร์
เพราะเข้าใจว่าผู้หญิงเติมน้ำมันแล้วก็ชิ่งหนีนะฮะ
โดยรถยนต์คันที่เติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายเงิน

แต่ผู้หญิงคนนี้ยืนยันว่าเธอไม่ได้ลืมบัตรสมาชิกดังกล่าวเลยนะ
บัตรสมาชิกปั๊มยังอยู่กับตัวเธอ
และเธอเข้าปั๊มจริงแต่ไม่ได้ไปเติมน้ำมันนะ
ทีนี้ก็เลยมีการไปเปิดดูกล้องวงจรปิดภายในปั๊ม

แต่ผมก็ผมก็ยืนดูเหตุการณ์นะครับ
แล้วคราวนี้พ่อผมก็เลยเข้าไปเคลียร์อย่างเงี้ยครับเคลียร์แล้วให้เขาไปดูกล้องอยู่ปั๊มน้ำมัน ครับพี่ผู้หญิงเขา
ครับผมว่าคนที่เติมน้ำมันนะครับลืมแต่พี่ผู้หญิงเขาว่าเขามีอยู่เนี่ย นะครับ
สืบสาวราวเรื่องไปดูกล้องวงจรปิด

ทางด้านผู้จัดการปั๊มน้ำมันก็เปิดเผย
ว่าสรุปแล้วก็เป็นการเข้าใจผิดของเด็กปั๊ม

เนื่องจากในช่วงที่เกิดเหตุ

คันหนึ่งมาเติมน้ำมันแล้วชิ่งหนี
ส่วนอีกคันนึงมากดตังค์
แสดงว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้มากดตังค์จริงนะฮะ
แต่คันที่เติมน้ำมันไม่มีเงินสดจ่าย

จึงตามไปทวงเงินผิดคันนะฮะ เอาแอปของน้องผู้ชายที่เป็นแคชเชียร์แต่ไม่ใช่คนเติมนะคะแอปเสร็จน้องเขาก็โอนมาให้แล้วแต่ปรากฏว่าน้องผู้ชาย
นี้เขายังไม่ได้เงินสามร้อยเขาก็คิดว่าผู้หญิงคนที่กดตังค์คนนั้นอะยังไม่ให้ตังค์เขาเนาะพอน้องผู้หญิงกดตังค์เสร็จน้องก็ขับรถออกจากปั๊มลงไปน้องผู้ชายคนนี้ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ตามมันเป็นการเข้าใจผิดนะคะต้องต้องขออภัยว่า
ผู้ชายนี้เขาเข้าใจผิดเพราะว่าเขาก็คิดว่าเขายังไม่ได้เงินสามร้อยบาทเลย

ต้องเห็นใจผมด้วยเขาก็เลย

ก็สรุปว่าทั้งสองคันไม่มีใครเชิดเงินนะเอาจริง
เพราะว่าผู้จัดการปั๊มน้ำมันก็อธิบายแบบนี้

เขาเติมจริงไปกดเงินไม่ได้แต่เขาโอนให้
แต่เด็กปั๊มไม่ได้รับเงินเด็กปั๊มก็เลยเข้าใจผิด
แล้วก็เข้าใจผิดเป็นรอบที่สองก็คือเข้าใจผิด
ว่าคันสีดำคันนี้ที่มีผู้หญิงเป็นคนขับ
ชิ่งไม่ยอมจ่ายเงิน
มันเข้าใจผิดกันแบบว่าคุณเป็นระลอกระลอกนะนะฮะ
ทางปั๊มขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยให้พนักงานปั๊มขอโทษผู้หญิงคู่กรณีไปแล้ว

ลงบันทึกประจำวันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และทางปั๊มออกใบเตือนเด็กปั๊มที่ปฏิบัติหน้าที่บกพร่องผิดพลาดนะครับ

ไม่ได้มีการไล่ออกแต่อย่างใดยังให้โอกาสอยู่นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับผู้หญิงที่อยู่ในรถสีดำ

คือเธอไปฆ่าคนตายมาเหรอถึงต้องมาโดนแบบนี้
ตกใจฮะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับเธอนะฮะ

เพราะว่าทีมข่าวเราไปสัมภาษณ์เธอมานะครับ
เขาก็เลยให้ผู้จัดการกับพนักงานคนนี้
ที่ก่อเหตุนะคะไปดูกล้องวงจรปิดแต่หนูไม่ได้ไปนะ
เพราะว่าหนูไม่ได้ทำอะไรหนูก็เลยไม่ได้ดูค่ะ
ทีนี้เจ้าของไม่รู้ว่าเจ้าของหรือว่าผู้จัดการเขาน่ะ
เขาก็เลยบอกว่าอ๋อเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ

ด้วยแค่นี้แต่เขาไม่ได้บอกว่ารับผิดชอบอะไร
หนูติดใจแค่พนักงานแต่ว่าหนูไม่ได้ติดใจเรื่องของปั๊มหรืออะไรนะคะ

หนูก็บอกว่าพี่หนูไม่ได้ติดใจกับปั๊มหรืออะไรของพี่นะ
หนูติดใจแค่พนักงานคนนี้เขาเป็นใคร
ทำไมคุณไม่ดูคุณไม่จำทะเบียนรถหรือว่าสีรถ
หรือท่าทางของคนที่เขามาเติมให้มันชัดเจน
อยู่คุณมาทุบรถหนูได้ยังไง

เพราะเธอขับรถมาคนเดียวด้วยเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวด้วยอยู่

หรือเปล่าหรือว่าผู้ชายคนนี้เป็นอะไรหรือเปล่า

เจอเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แรกนะฮะ

แล้วมันก็เข้าใจผิดกันเป็นท่อนจริงนะ